บางคนก็เรียกกรรมใส่เกียร์กรรมติดเกียร์กรรมติดจรวด
เป็นเหตุที่คนร้ายเข้าไปขโมยรถกระบะ
แล้วก็ขับข้ามจังหวัดเลยนะไปปาดซ้ายปาดขวาแซงหน้าคนอื่น
ท้ายที่สุดไปดูกันว่ากรรมใส่เกียร์มันเป็นยังไงคะ
โดนไหมนะ มันแฉกมาหาเราโดน โดนโดน เออชนกระจกมันมันรีบเพี้ยงแล้วมัน เออมันก็ไม่ได้เออมันก็ไม่ได้มีอะไรนะ
กระจกมันโดนกระจกเรานู่นไง ว้าย ว้าย ล็อกไฟดิ มีคนเปล่าวะ หลับในดิ
นี่ถ้าเราเป็นคนขับรถคันที่ติดกล้องคงคิดว่ามันเมาหรือมันหนีอะไรหรือเปล่านะ
ทำไมต้องมาแบบปาดด้วยเพราะว่าคันที่ติดกล้องเนี่ยเขาก็โดนเหมือนกันถูกไหม
มาเกี่ยวข้างๆอะค่ะ ใช่ค่ะ จุด มาเกี่ยวหูช้าง นะฮะ

คุณผู้ชมคือถนนเพชรเกษมเป็นช่วงก่อนถึงสามแยกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
กระบะคันข้างหน้าเนี่ยเขาขับแบบปาดอะแล้วไปเฉียวชนกับรถคันที่ติดกล้องหน้ารถนี้ด้วยค่ะ
ทีนี้พอกระบะขับต่อไปเนี่ยนะ คือคันที่ติดกล้องหน้ารถเขาก็บีบแต่บีบแต่นะ
แล้วมันก็ยังไปเฉียวคันอื่นอีกท้ายที่สุดเสียหลักไปพุ่งชน
เขาเรียกว่าเป็นห้องแถวเหรอคะเป็นบ้านที่อยู่ริมทาง

เออเสียหายไปสามหลังเลยนะพอหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
คนขับรถคันที่ติดกล้องหน้ารถเขาก็จอดข้างทางไง
จะลงไปดูปรากฏว่าผู้ชายคนหนึ่งน่าจะเป็นคนขับรถกระบะคันเมื่อกี้เนี่ยคุณผู้ชมดูสิ
คือเขาวิ่งแล้วก็หนีไปบนถนนนะคะแต่ท้ายที่สุดไม่รอดนะ
โดนตำรวจจับตัวได้แล้วก็จากการสอบถามเนี่ย
ผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้หลับในไม่ได้เมาอะไรแบบที่คุณสืบสกุลสงสัยตอนแรกนะ
แต่มีความผิดไงไปก่อเหตุขโมยรถกระบะ
แล้วก็ขับหลบหนีมาจากที่อำเภอหัวหินที่ประจวบ
แล้วก็ขับหนีจนมาเฉียวชนรถคันอื่นเสียหลักพุ่งชนบ้านเรือนของชาวบ้านเนี่ยนะคะ
ที่จังหวัดเพชรชบุรีหนีจากประจวบแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุที่เพชรชบุรีแบบนี้นะคะ